ท่านผู้ชมครับดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าในวันนี้กันหน่อยนะครับ
เรื่องของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็แยกเป็นหลายเรื่องหลายกลุ่มก้อน
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผู้สูงอายุ มันมีกรณีของบ้านพักคนชราหรือว่าบ้านพักของผู้สูงอายุนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาจะรับดูแลผู้สูงอายุ ที่เขตสายไหมเนี่ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะปรากฏว่าเจ้าของกิจการเนี่ยที่เขาเป็นเจ้าของบ้านพักคนชราแห่งนี้เนี่ยเขาติดโควิด
เท่ากับว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด พอไปตรวจเนี่ยบางคนก็ติดโควิดไปแล้วบางคนโอ้โหมีโรคประจำตัวติดเตียงอะไรด้วยก็กลุ่มเสี่ยงติดโควิด ระหว่างที่รอรถมารับไปรักษาที่โรงพยาบาลเสียชีวิตไปคนหนึ่ง นี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่อยู่ที่เขตสายไหมกรุงเทพนะฮะ จิตอาสากลุ่มเส้นได้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ที่ติดโควิดจะไปคอยดูแลรับส่งคอยช่วยเหลือเนี่ยเขาบอกเรื่องราวนี้
เอาไว้นะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นบ้านพักคนชราหลังหนึ่งนะครับห้าทุ่มสิบแปดมิถุนายนได้รับแจ้งว่าที่นี่มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มีคนเสี่ยงสูงอยู่ในบ้านหลังนี้นะเป็นผู้สูงอายุนั่นแหละนะฮะบางคนก็ป่วยติดเตียงด้วย เริ่มจากสามีภรรยาเจ้าของกิจการแล้วก็ผู้สูงอายุในบ้านคนหนึ่งรวมสามคนติดโควิดก่อน มีรถพาไปรักษาแล้วเหลือที่บ้านอีกเจ็ดคน นะมีทั้งป่วยติดเตียงมี
ทั้งพิการไม่พิการก็สูงอายุโรคประจำตัวเยอะแยะโรคไตลมชักหนึ่งในนั้นไม่ได้ฟอกไตมาสี่วันนี่คือกลุ่มเสี่ยงหมดเลยนะครับ เพราะมีคนในบ้านสามคนติดโควิดไปแล้วยังมีแม่บ้านอีกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกนะครับ คนหนึ่งอาการหนักด้วยนะสุดท้ายเนี่ยระหว่างรอการมารับไปรักษาเค่ะ สียชีวิตไปอีกหนึ่งคน ซึ่งต้องรอการชันสูตรก่อนว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยติดโควิดด้วยหรือไม่ เราไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ อืม
แจ้งญาติต่อไปเรื่องการประกอบพิธีทางศาสนา
เกี่ยวกับผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยบอกว่า เรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยบางทีบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีผู้สูงอายุหลายคนนะอย่างน้อยๆก็แปดคนเก้าคนอย่างบ้านที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นสามีภรรยา
ติดโควิด สิบเก้า ทั้งคู่ ทำให้คนดูแลผู้สูงอายุและผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีคนติดด้วยตรวจคนในบ้านรอบแรกเก้าคนติดเพิ่มอีกหก ค่ะ
มีคนหนึ่งค่าออกซิเจนต่ำเสียชีวิตไปเมื่อคืน ตรวจรอบสองอีกแปดคนเป็นคนดูแลสี่คนป่วยสี่คนดูแลติดหนึ่งผู้สูงอายุติดหนึ่ง
เท่ากับว่าผู้สูงอายุตอนนี้ยังไม่รู้อีกสองคนที่เสียชีวิตไปก่อนเนี่ย จะติดด้วยหรือเปล่านี่ฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวฟังนะฮะคนที่เล่าให้เราฟังนะครับ
คือคนเหล่านี้เขาไม่มีเครื่องมือสื่อสารไม่มีทีวีดูไม่มีอะไรดูเขาไม่รู้จักหรอกคำว่าโควิดคืออะไร เขาไม่รู้หรอกว่า จากวันที่เขาใช้ชีวิตประจำวันวันหนึ่งเขาหายใจติดขัดวันหนึ่งเขากินแล้วไม่รู้รสวันหนึ่งเขา ไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ยเขาตอบไม่ได้ว่าความผิดปกติจากตัวเขาเนี่ยมันจะถ่ายทอดออกไปว่าเนี่ยฉันเป็นโควิดนะ เขาจะไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละคือสิ่ง

แล้วก็รอการตรวจสอบที่ชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่ เรื่องการตรวจหาเชื้อตรวจเชิงรุกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
กลัวนั่นแหละ กลัวแล้วเราทำยังไงตอนนี้ แล้วทำไงอีกไม่ออกจากบ้าน กลัวก็ไปหาหมอ ก็ไม่ได้ออกจากบ้าน ทำไมต้องมาติดประกาศอย่างนี้ ไปหาหมอมามัน ไม่มีอะติดให้คนรู้จักว่าเราไม่ติด
คนละก็มาซื้อของ บางบ้านอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เป็นร้านค้าไงเขาก็ต้องเอาป้ายมาติดเพื่อจะยืนยันว่าที่ร้านของเขาเนี่ย
ไม่ติดเผื่อเดี๋ยวมีใครไม่กล้ามาซื้อของ
เพราะอยู่ใกล้กัน คือสบคก็เคยบอกย้ำเตือนว่า
เอาละถ้าไม่ใช่บ้านพักคนชราเนี่ยบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่เนี่ย
อันนี้ต้องดูแลให้ดีเพราะว่าบางทีท่านไม่รู้ว่า
ตกลงจมูกได้กลิ่นหรือเปล่า รับรสชาติอาหารได้ไหม
ปอดเปิดเราเป็นยังไงเนี่ยเพราะปกติก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว
ตรงนี้อันนี้จะต้องไปตรวจสอบดูให้ดี
ส่วนพ่อค้าขายอาหารทะเลในตลาดสดนนทบุรีติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้ลามติดไปทั้งครอบครัวแต่พ่อค้าแม่ค้ารายอื่นอื่นบอกว่า
อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่มันไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่ขนาดนั้น
มันเป็นเพียงครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาติดโควิดสิบเก้า
ไปตรวจคัดกรองในเชิงรุกอะค่ะในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ
เจ้าของร้านอาหารขายทะเลขายอาหารทะเลเนี่ยเขาเริ่มมึนศีรษะ
ปวดเมื่อยตามตัวไอกลางคืนมีไข้ตั้งแต่สิบสามมิถุนายน
มิถุนายนไม่มีไข้แต่เริ่มไอนะคะ
มิถุนายนจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส
ก็เลยตัดสินใจไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลชลประธาน
มิถุนายนรู้ว่าติดโควิด๑๙
ก็เลยนำคนในบ้านอีกเจ็ดคนไปตรวจตรวจทุกคนเลยอะค่ะ
ทั้งภรรยาลูกชายวัยสี่เดือนพ่อแม่ฝ่ายชายเจ้าของร้าน
พ่อแม่ภรรยาลูกจ้างที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาสามคน
ที่อาศัยอยู่ในซอยแสงเทียนทั้งหมดก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันทั้งหมดนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่แผงอาหารทะเล ก็มีสาธารณสุขจังหวัดมาทำความสะอาด
พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ตลาดสดยังเปิดขายปกติค่ะ
เราไปคุยกับพ่อค้าขายปลานะคะนายอรุณภูลสุขอายุสาม
บอกว่าข่าวที่ออกไปทำให้คนกลัว คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ไม่กล้ามาซื้อของทั้งที่ตลาดยังเปิดอยู่
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าคนที่เขาติดเชื้อเนี่ย
เขาเป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลในตลาดก็จริงแต่เขาติดเชื้อมาจากภายนอก
แล้วพอเขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาไม่สบายเขาก็ปิดร้านเลยตั้งแต่สิบห้ามิถุนายน
พ่อค้าแม่ค้ารายอื่นก็เลยบอกว่าสังคมอย่าเพิ่งเหมารวมนะคะ
ว่าตลาดสดนนทบุรีคือแหล่งแพร่เชื้อหรือเป็นคลัสเตอร์ใหม่
เพราะเขาก็มีมาตรการเว้นระยะห่างจัดแผงให้สะอาด
พื้นที่โล่งปลอดโปร่งอากาศถ่ายเท
และสำคัญก็คือคนในตลาดไม่มีคนอื่นที่มีความเสี่ยงเลย
เพราะทุกคนตรวจหาเชื้อแล้ว

จากสาธารณสุขจังหวัดยืนยันว่าร้านนี้เขาไม่ติดเชื้อโควิด

และพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าส่วนใหญ่เขาก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยค่ะ คือความเป็นจริงแล้วอะคือเขาติดที่บ้าน เพราะว่าไม่มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องตลาด
พี่เพราะว่าทางที่บ้านเนี่ยคือเวลาตรวจเจอปุ๊บเขาก็ต้องกักตัวเลย ไอ้อย่างตลาดนี่คือความส่วนส่วนส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคือไม่มีความเกี่ยวข้องเลยพี่จริงๆแต่ว่าผลกระทบมาแบบว่ากระแสออกมาเงี้ยพี่มันทำให้แบบตลาดนี่คือวุ่นวายนะพี่เพราะว่า มันทำให้แบบคนน้อยลงพี่และอย่างคนไม่กล้ามาซื้อของ พี่ดูบริเวณตลาดเนี่ยมันโล่งมากพี่เห็นป่ะมันสะอาดแบบดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
แต่นี่ว่าพอกระแสข่าวลงปุ๊บปั๊บเนี่ยมันทำให้เราแบบแย่
พี่เอาง่ายว่าเดินปลอดภัยสบาย
ที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยฉีดทุกคนแล้วนะครบทุกคนแล้วครับ
ส่วนพ่อค้าอีกคนนะคะนายโสพลนะคะอายุห้าสิบสองก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้แย่เลย
ตลาดเพิ่งกลับมาเปิดได้สิบสองวัน
แต่ทีนี้พอมีข่าวแบบนี้ทุกคนก็กลัวไม่กล้ามาซื้อของ

ไม่มีใครกล้ามาเดินเลยค่ะตอนนี้ในตลาดสดตรงนี้
ตอนนี้ตามสั่งก็ยังไม่มีมาหรอครับ อะไรเลย
เพราะคำสั่งเนี่ยมันยังไม่มีลงมาเลยยังไม่ลั่นเลย
เพราะว่าตอนนี้ตลาดก็ยังเปิดปกติกันอยู่

เห็นเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นข่าวแล้ว
ก็คือมันก็หดหูใจอะครับ
เพราะว่ามันไม่สมควรจะเอาข่าวไปออกกันอย่างนั้น
มันต้องไงมันก็ต้องปรึกษาคือสอบถามกันให้แน่นอนก่อน
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วถึงจะเอาข่าวไปประโคมกัน
เจ้าหน้าที่ยังไม่ลงมาเลย เออนี่เล่นยังไง

แล้วตลาดนนท์ก็คนก็ไม่ค่อยจะเดินกันอยู่แล้วด้วย
เพื่อความชัดเจนนะคะเราถามไปที่สาธารณสุข

ก็ได้ข้อมูลมาว่านี่ไม่ได้เรียกว่าคลัสเตอร์ใหม่นะคะ
ตลาดสดนนทบุรีไม่ถูกสั่งปิดด้วยนะคะ
ยังเปิดอยู่นะคะเพราะคนในตลาดไม่ได้มีใครติดเชื้อ

ฉีดวัคซีนกันแทบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยซ้ำ
นี่เจ้าหน้าที่ยืนยันมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะไปดูบรรยากาศที่ตลาดปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการกันบ้าง
เงียบเหมือนกันตลาดประกาศปิดสิบสี่วันสิบเก้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคม
เพื่อทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ที่ปิดก็เพราะว่า สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ไปตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ติดเชื้อ แปดสิบเอ็ด คนนะคะ แปดสิบเอ็ด คนเป็นคนไทยทั้งหมดนะคะ
ก็นำตัวไปรักษาเรียบร้อยทีมข่าวก็สำรวจรอบตลาด
ร้านค้าที่อยู่ใกล้ใกล้กับตลาดนะคะบางร้านเขาก็เปิด
แต่ก็ยังเงียบเหงานะคะก็ต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลายเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ก็อาจต้องใช้โมเดลแบบที่ตลาดสดที่นนทบุรีอะ ค่ะ
ลูกค้าที่จะมาก็ตรวจคัดกรองกันก่อนจะเข้าไป
ก็ต้องทำให้ได้ทุกภาคส่วนนะครับในเรือนจำนี่ก็พยายามแก้ปัญหากันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับมีนักโทษชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ติดเชื้อและถูกนำออกมาโรงพยาบาลข้างนอกแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มาเสียชีวิตนะครับนี่ฮะอยู่ที่ฉะเชิงเซานะฮะ
นักโทษชายคนนี้เนี่ยอายุห้าสิบสามปีนะครับ
นี่ถูกนำมาชาปนกิจศพนะครับ เมื่อสี่เดือนก่อนเนี่ย
ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกคุมขังอยู่ในคดียาเสพติดนะครับ
จากนั้นติดโควิดสิบเก้าอาการหนักต้องนำออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะฮะ
แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนระบบริ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดใหญ่บริเวณขา
ต้องตัดขาทั้งสองข้าง คือตัดขาทั้งสองข้างแล้วเนี่ย
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเช้าที่ผ่านมาเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนนะครับ
ได้นำศพมาชาปนกิจที่วัดบางปรงธรรมโชติการามนะครับ
ที่อำเภอบางพระจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักโทษชายอายุห้าสิบสามปี

ชุมชนสะพานดำเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเศร้า

ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับแล้วไปถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดเมื่อสี่เดือนก่อนนะฮะ
เพราะช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเขาก็งดเยี่ยมด้วยนะฮะ
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
เจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งเมื่อสิบสี่มิถุนายน
บอกว่าย้ายมาแล้วนะย้ายมาตั้งแต่สิบสองมิถุนายนที่ติดโควิดสิบเก้า
แล้วไทม์ไลน์ก็ตามระยะแล้วครับ
ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสนามที่เรือนจำกลางฉะเชิงเซา
มิถุนายนอาการหนักขึ้นนะฮะ
ถูกกลับมาที่โรงพยาบาลข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้ขามีเรื่องของขาเขียวคล้ำช้ำไปหมด
เกิดภาวะแทรกซ้อนริ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดใหญ่

สุดท้ายเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเสียชีวิต
รุ่งเช้ายี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าคนไข้เป็นโรคเป็นโรคโควิดสิบเก้า
มีเกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้เลือดไปอุดตันที่ขาเลยต้องตัดขา

แล้วแกไปเดินเข้าห้องน้ำเกิดล้มขาเลยชา
แกบอกว่าขาชาไม่มีแรง คือ

แล้วก็ แล้วกลับมาเข้าเข้าโรงพยาบาลมาเมื่อวาน อืม แล้ว
ต้องตัดขาทิ้งทั้งสองข้างเลย
ใช่ค่ะตัดขาสองข้าง
ส่วนผู้ติดเชื้อบ้านเราก็ยัง สามพัน กว่าทุกวัน